สัปดาห์นี้ผมมาพร้อมกับปัจจัยฤดูฝนที่
ตอนนี้เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ปริมาณฝนที่จะเทลงมาในเมืองของเรานั้นจะเพิ่มมากขึ้น
ฝนที่ตกลงมานั้นก็จะแตกต่างจากฝนที่ตกก่อนหน้านี้

ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสลมฟ้าร้องฟ้าผ่า
ปริมาณฝนมีน้อยแต่ว่าหลังจากนี้ฝนจะเพิ่มขึ้น
และแน่นอนครับภัยพิบัติที่จะตามมา
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคนถล่ม
มีโอกาสเกิดขึ้นมีพื้นที่ไหนบ้างนั้น

ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทย
ก็คือการก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่า

พายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ขณะนี้เองได้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณดังกล่าวทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกอย่างหนัก
แต่สิ่งหนึ่งครับที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยโดยตรงก็คือ
ในขณะที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ใกล้ปากอ่าวเบงกอ
ก็มีการเหนียวนำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสลม

กลายเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
ปกกลุ่มประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงเลยทีเดียว

ซึ่งเป็นลูกศรทิศทางของกระแสลมนั้นมีลักษณะเป็นสีส้ม
แรงแบบนี้จึงสามารถให้จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้น
ก่อตัวมาพร้อมกับพายุโรนู
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณอ่าวเบงกอนั้น
เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราได้นะครับ
จึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
และแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทิศทางของกระแสลม

ใช้เป็นดัชนีที่ชี้วัดเรื่องของ
การประกาศเข้าสู่ฤดูฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
จะใช้ประกาศฤดูฝนเมืองไทยนั้น
มีประมาณ สามสี่ อย่างดังที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้นะครับ
อย่างแรกก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกกลุ่มเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ปริมาณฝนที่ตกลงมานั้นจะต้องตกต่อเนื่อง สามถึงห้า วัน
ปริมาณน้ำฝนก็ต้องมากกว่า ยี่สิบห้า มิลลิลิตร
รวมไปถึงฝนที่ตกลงมาก็ต้องกินพื้นที่ สาม ใน ห้า ของประเทศ

กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเมืองไทยเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
และแน่นอนครับฝนที่ตกมาแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือภัยพิบัติต่างๆ

ถ้าหากเราดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
ต่อจากนี้เป็นต้นไปอยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียว
ซึ่งเป็นบริเวณที่มีปริมาณฝนที่ตกลงมาเยอะ
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออก
ส่วนจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ก็คือบริเวณที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินปรากฏ
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจันทบุรีจังหวัดตราด
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง

บริเวณฝั่งอันดามันนั้นคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ